คือทุกอาชีพเลยนะคะตอนนี้ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทีมข่าวของเราก็เคยไปคุยกับพี่น้องในหลายอาชีพ
คนขับแท็กซี่บ้างวินรถจักรยานยนต์รับจ้างบ้าง

บอกเลยว่าตอนนี้รายได้เขาเป็นศูนย์เลยนะ
คือเพราะว่าสั่งปิดทั่วประเทศเขาสั่งปิดอยู่แล้วนะคะ
ด้วยความที่ร้านตัดผมร้านเสริมสวยมันจะต้องใกล้ชิดกัน
จะต้องแบบสัมผัสผมตัดอะไรให้กันอะไรแบบนี้
คือวันนี้ถึงขั้นที่โคศกสบคก็บอกเองเลยนะว่า

ก็ถามไปเยอะว่าเมื่อไหร่จะอนุโลมให้เปิดร้านตัดผมได้
ระหว่างนี้ที่ยังไม่เปิดนะคะช่างตัดผมบอกเลยว่า

เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราไปคุยมาร้านโอเวอร์คัท
ซอยรัชดาพิเศษสิบสามกรุงเทพนี่แหละค่ะ
โชว์อุปกรณ์การทำผมให้ดูนี่นะคะ
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมนะคะ
นายธนัทธนลอนันต์นบธนัทอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้าน
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ทำงานกันสองคน
ตัวเขากับตัวภรรยาเขาก็ตัดผมทำผมอะไรแบบนี้
ตอนนั้นรายได้ดีวันหนึ่งสามพันบาทได้นะ

รายได้ค่อยลดค่อยลดบางวันรายได้ไม่ถึงร้อย
ทีนี้พอรัฐบาลสั่งปิดร้านตัดผม
โอ้โห รายได้เป็นศูนย์ค่ะ จากรายได้เดือนหนึ่งเป็นแสนแสน
ตอนนี้เหลือศูนย์เลย ลูกค้ามาขอให้แอบเปิดนะ
มีนะเขาบอกนะลูกค้าบอกเออขอแอบเปิดได้ไหม

เขาบอกไม่ได้เขาไม่กล้าเปิดให้ส่วนเงินช่วยเหลือ
เราไม่ทิ้งกันห้าพันบาทนะคะก็ลงทะเบียนนะคะ
แต่ก็ไม่ได้รับสิทธิ์นั้น
ก็ต้องเลี้ยงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่าน้ำค่าไฟนะเพราะว่าเราไม่มีรายได้ตรงนี้มาเราก็ ก็ไม่รู้จะดูแลครอบครัวตัวเองยังไง ก็พยายามดิ้นรนเนาะใช่ครับไม่มีรายได้เลยตอนนี้ก็ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ครับผมก็ ต่อเดือนใช่ครับใช่ก็ก็ต้องประหยัดเนาะก็กังวลกังวลอยู่เหมือนกัน
ว่า เงิน ห้าพัน บาทเนี่ยเราจะอยู่ได้สักกี่วัน
เพราะเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเราคนเดียว ดูแลหลายคนในครอบครัว
ก็กังวลอยู่ครับก็คงต้องแบบว่า
ก็ต้องยอมรับสภาพที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะ
เพราะว่าเราอาจจะเกิดหนี้สินเราก็ต้องยอมรับมัน
นี่ค่ะเขาก็เลยบอกว่ามันก็แปลก
ก็เป็นช่างตัดผมด้วยกันทั้งคู่ทั้งตัวเขาทั้งภรรยา
ลงทะเบียนด้วยกันทั้งคู่ตัวเขาได้ได้ห้าพันบาท
แต่ภรรยาไม่ได้ลงทะเบียนเหมือนกันประกอบอาชีพเดียวกัน
รับผลกระทบเหมือนกันเขาบอกอันนี้คือสิ่งที่เขาก็งงเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยต้องปรับตัวนะพื้นที่หน้าร้านตอนนี้ก็เปิดเป็นร้านขายยำ
ขายอาหารตามสั่งก็พอมีรายได้เข้ามาบ้างนะคะ
แต่ถ้ามันนานกว่านี้ถ้าร้านตัดผมยังต้องปิดไปจนไม่รู้ว่าจะเปิดอีกเมื่อไหร่
ก็แย่เหมือนกัน นี่นะคะเพราะว่าค่าเช่ายังต้องจ่ายไง อืม
เดือนหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทโอ้โหแต่รายได้เป็นศูนย์อะนี่นะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าก็ยังได้รับความเมตตาจากเจ้าของตึกนะคะ
ลุงมนขอเอ่ยชื่อเพราะว่าลุงมนน่ารักลดค่าเช่าให้ตั้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ครับ
แล้วก็ผ่อนจ่ายได้ด้วยนะคะลุงมนต์เองก็บอกว่าเข้าใจ
เข้าใจสถานการณ์แบบนี้ก็อยากจะช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบ
ถามว่าลุงอยากได้เงินไหมลุงเองก็อยากได้เงินลุงเองก็กระทบเหมือนกัน
แต่ถ้าช่วยกันได้ก็พร้อมจะช่วยกันให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ

ไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งครับผ่อนปลนตามระยะเขาพร้อม

เดือนละสามหมื่นนี่ลดให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เหลือแค่หกพันอะ

โอ้โหนะคือเปิดร้านได้เมื่อไหร่มีรายได้เมื่อไหร่ค่อยมาจ่ายคือคือมันต้องช่วยกันอย่างเนี้ย
ใช่ไหมลูกจ้างผู้ที่เช่าอยู่หอพักอยู่อาคารห้างร้านต่างมันต้องปิดหมดเนี่ย
คนที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยอันนี้ต้องมาช่วยเขาด้วยนะอ่า
ส่วนรัฐบาลก็ไปช่วยคนที่เป็นเจ้าของอีกทีนึงก็ต้องช่วยกันเป็นทอดทอดไป นะ จริงค่ะ